ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตร
ห้างค้าปลีกสมัยใหม่ในจังหวัดนครปฐม

แล้วก็สอบทัวร์ระบบการตรวจสอบทั้งของหน่วยงานรัฐบาลและก็เอกชน
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
ส้ม เห็ดเข็มทอง ผักสลัด และสินค้าเกษตรกลุ่มเสี่ยง
ที่มีสารเคมีเกินมาตรฐานอันดับต้น
เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่กรมวิชาการเกษตร
เก็บตัวอย่างจากห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครปฐม
ไปตรวจสอบผลสารเคมีตกค้างที่ห้องแล็บกรมวิชาการเกษตร
สัญลักษณ์รับรองมาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตร
เราสุ่มตรวจในพืชที่มีความเสี่ยงสูงแล้วเนี่ยนะฮะ
เราเข้าไปห้องแล็บเราเราก็จะวิเคราะห์ออกมาว่ามีสารตกค้างอะไรบ้าง
ก็คือเป็นค่าสูงสุดที่จะตกค้างอยู่ในชนิดพืชนั้นได้
ค่าตัวนี้จะมีความแตกต่างกันไปแล้วจากชนิดพืชนะครับ
กรมวิชาการเกษตรเก็บตัวอย่างผักผลไม้เหล่านี้ไปตรวจสอบอีกครั้ง
เพื่อสอบทานมาตรฐานการตรวจสอบสินค้าเกษตร และยืนยันความถูกต้องของผลการตรวจสอบสารเคมีที่ปนเปื้อน
กรมวิชาการเกษตรค่ะลงพื้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้านะคะ
เพื่อสุ่มตัวอย่างเก็บผักและผลไม้บางชนิดไปตรวจยังห้องแลบ
เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภคค่ะ
หลังจากมีผลสำรวจนะคะออกมาค่ะ ว่ามีการเก็บตัวอย่างผักและผลไม้ และพบว่ามีสารเคมีตกค้างมากกว่าครึ่ง
กรมวิชาการเกษตรยืนยันว่า
หากพบว่ามีสารเคมีตกค้างเกินมาตรฐานในผักและผลไม้ที่ได้สัญลักษณ์คิว
จะพักใช้ใบอนุญาตเกษตรกรทันที
การสวมสิทธิ์เนี่ยถ้ากรณีเป็นของผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ
เท่าที่เราตรวจสอบกับทางฝ่ายกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารของทางราชการ
อันนั้นก็อาจจะไม่อยู่ในกฎหมาย เป็นกฎหมายอาญาทั่วไป
เพราะมีขั้นตอนการสุ่มตรวจปริมาณสารเคมีตั้งแต่แปลงเพาะปลูก
เรามีขั้นตอนการตรวจสอบที่รัดกุมมากๆ
ตั้งแต่ต้นทางกลางทางจนถึงปลายทาง
แล้วการตรวจสอบซ้ำหลายๆครั้งแบบนี้ค่ะ
จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้าของเรา
มีมาตรฐานที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็จริงแล้วเราทำมากกว่าค่ามาตรฐานที่รัฐบาลกำหนดอีก
ส่วนผู้บริโภคพอใจที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ
กับการตรวจสอบความปลอดภัยของสินค้าเกษตร

ด้วยการนำผักผลไม้ที่ซื้อไปล้างน้ำสะอาดหลายครั้ง
เพื่อชะล้างสารเคมีที่อาจปนเปื้อนมาได้ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน